พาไปดูเหตุสลดค่ะเป็นวัยรุ่นซิ่งรถจักรยานยนต์แล้วก็ซ้อนสามด้วยนะคะ
ปรากฏว่าขี่ตีคู่มากับเพื่อนอีกหนึ่งคันแล้วคันนึงเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุขับ
รถไปชนต้นไม้ข้างทางเสียชีวิตสยองสามศพเลยนะคะ

กล้องวงจรปิดเผยให้เห็นภาพวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสาม
ขี่ตีคู่มากับรถจักรยานยนต์อีกคันด้วยความเร็ว
สุดท้ายรถเกิดเสียหลักล้มไปพุ่งชนต้นไม้ริมทาง
จนคนที่พากันขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา
นอนกลิ้งหายใจโรยรินและเสียชีวิตขาดที่
เหตุสลดดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าตอนตีห้าที่ผ่านมา
ตำรวจสนดุสิตรับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
พุ่งชนต้นไม้ข้างทางมีผู้เสียชีวิตหลายราย
บริเวณถนนเศษศิริแขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพ
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์สภาพล้อหน้าคดงอ
พลิกคว่ำอยู่บนถนนเลนซ้ายห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
พบผู้เสียชีวิตสามคนเป็นชายหนึ่งคนหญิงสองคน
ทั้งหมดเป็นเยาวชนอายุสิบสี่ปีสภาพศพกระโหลกศีรษะแตก
ทั้งสามคนนอนจมกองเลือด
จากการสอบถามเพื่อนที่มาด้วยกันให้การว่า
ก่อนเกิดเหตุตนอยู่ที่บ้านหนึ่งในผู้ตายได้โทรบอกให้ตนขับรถ
พาแฟนไปส่งที่บ้านแต่ตนไม่ทราบว่าบ้านอยู่ที่ไหน
จึงขับรถตามหลังมาซึ่งรถผู้ตายมากันสามคน

คนขับเป็นผู้หญิงชื่อนุ๊กคนซ้อนคนที่สองชื่อกัน
และคนซ้อนคนที่สามเป็นผู้ชายชื่อเจ้าสัว
ระหว่างทางตนเห็นผู้ตายขับขี่ด้วยความเร็ว
จึงตะโกนบอกเตือนให้ขับช้าแต่ผู้ตายไม่ฟัง

กระทั่งรถวิ่งเสียหลักพุ่งชนทางเท้าอย่างแรง

เขาโทรเฟสมาเขาบอกว่าให้ให้พาพาไปส่งบ้านหน่อย

ไม่รู้เขาไม่ได้บอกแต่ว่าเขาเป็นผู้หญิงนะครับ

แล้วก็เสียหลักชนฟุตบาทแล้วก็ล้มเลย

ของเด็กทั้งสามชีวิตเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลจุฬา
ก่อนเดินทางมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณทั้งสามศพ

เผยว่าหลังดูคลิปจากกล้องวงจรปิด
คงต้องทำใจว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นมาจากอุบัติเหตุ
และขอให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับครอบครัวอื่น
แล้วพอผมเข้าห้องไปสักพักหนึ่งก็มีเสียงขวดหรือแก้วเนี่ย
ในห้องน้องหล่นหล่นมาแตก

คิดว่าเออมานั่งเล่นกันอาจจะชนกันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
ผมก็นอนนอนตามปกติจนเช้ามาเนี่ยครับ
ครับ เขาเคยไปทีนึงนี่คือครั้งที่สองแต่ไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิตแบบนี้
ขอให้เขาไปสบายเกิดชาติหน้าชั้นใดให้เกิดมาเป็นลูกแม่อีก
ถึงไม่ใช่ลูกจริงแต่ก็รักรักมากค่ะ
เตือนตลอดเตือนตลอดเรื่องรถเรื่องอะไรก็เหมือนกันเตือนตลอด
แม่รักหนูนะลูกรักที่สุด
ด้านคดีความตำรวจสนดุสิตให้ข้อมูลว่า
อยู่ระหว่างสอบปากคำกลุ่มเพื่อนของผู้ตายที่ขับรถมาด้วยกัน
เบื้องต้นจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าเป็นอุบัติเหตุโดยไม่มีคู่กรณี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน